เรามาดูความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะครับ
ฆ่าหันศพโดยนายอาตูณขณะนี้ที่กลายเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ

การสืบสวนสอบสวนนั้นนายอาตูตอนนี้ถูกคุมขังแล้ว
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดคอยติดตามพฤติกรรมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ดูเหมือนกับว่านายอาตูเองยังไม่ค่อยสะทกสถานสักเท่าไหร่นัก
สอบสวนเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ยังคงนิ่ง
แล้วก็ยังไม่มีท่าทีที่จะมี พิรุษให้สงสัยสักเท่าไหร่ ค่ะ

แล้วก็ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาไทยได้บ้างฟังภาษาไทยเข้าใจ
แต่ก็ขอใช้ล่ามมาโดยตลอด
แล้วก็ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานที่มั่นใจว่าน่าจะเอาผิดนายอาตูได้
ก็คือการไปซื้อของในร้านวัสดุก่อสร้าง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นหลักฐาน
ที่สามารถมัดตัวนายอาตูได้อย่างแน่นอน

รวมทั้งก้นบุหรี่ในพื้นที่บ้านเช่าย่านรามคำแหง
ก็คิดว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันได้
นะครับ ล่าสุดนี้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีบุคคลอื่น ค่ะ
หรือบุคคลที่สามเนี่ยรู้เห็นกับการฆาตกรรมในครั้งนี้

ว่าทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนั้น

ในการมัดตัวเอาผิดกับนายอาตูครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีฆ่าหันศพ
นายดาบิด บานาร์ดนักธุรกิจชาวสเปน
ว่าขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลการตรวจ
ติดตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญในการมัดตัวนายอาตูเซการาปรินเซฟนะครับ

ล่าสุดนี้ตำรวจนั้นได้หลักฐานเพิ่มเติม
เป็นกล้องวงจรปิดจากร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ซึ่งนายอาตูนั้นนะครับเข้าไปซื้ออุปกรณ์ที่คาดว่า
จะนำมาใช้ก่อเหตุฆ่าหันศพ
โดยมั่นใจว่าจะสามารถทำให้อัยการนั้นมีความเห็นสั่งฟ้อง

แม้ว่าผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนะครับในขณะนี้
ส่วนกรณีที่นายอาตูตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้คดี
ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถจะกระทำได้ครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์นั้นพูดอีกด้วยนะครับ
ว่าทีมสืบสวนยังคงอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลกับทางการสเปน
ตรวจสอบว่านายอาตูนั้นเคยก่อเหตุฆ่าหันศพ
ในประเทศสเปนมาก่อนหรือไม่
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอก

ก็พูดถึงการเดินทางเข้าออกประเทศไทยของนายอาตูนะครับ
พบว่ามีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยอยู่หลายครั้ง

ไม่ได้รับการประสานจากประเทศต้นทาง

ซึ่งหลังจากที่มีคดีฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติ

มีการประสานข้อมูลมาทันที
หลังจากนี้ก็มีการกำชับไปยังสำนักงาน

ในการตรวจบุคคลเข้าออกประเทศด้วยนะครับ
ด้านพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจพิสูจน์หลักฐาน

ในคดีฆ่าหันศพนายดาบิดนะครับ
ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐาน

ภายในบ้านพักซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
และคอนโดย่านพระรามเก้าและคอนโดย่านสุขุมวิท
ทั้งสามแห่งนี้ครับมีพยานหลักฐานจำนวนมาก
คาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะทราบผลที่ชัดเจน

ในพื้นที่คอนโดย่านพระรามเก้าก็พบเป็นหนังสือตำราเล่มหนึ่ง
มีเนื้อหาสาระข้างในเกี่ยวกับการทรมาน

ทำให้ผู้ต้องหานั้นได้รับความทุกข์ทรมานต่าง
สิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาประกอบการพิจารณาด้วย
และอยู่ระหว่างการให้แพทย์นั้นช่วยวิเคราะห์วินิจฉัย
ว่าจะมีผลต่อการกระทำพฤติกรรมต่างๆในคดีนี้หรือไม่นะครับ
ด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
ผู้ บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับบอกว่า
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเสื้อเปื้อนเลือดและก้นบุหรี่ที่พบภายในบ้านพักย่านรามคำแหงครับ
ปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับนายอาตู
คาดว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย
โดยผล ดี เอ็น เอ ที่ได้นั้นเป็นมนุษย์ สาม คน
โดยเป็นผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคน
ซึ่งก็ต้องรอผลการเทียบเคียง ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนอีกครั้ง

ว่าจะมีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาหรือผู้เสียชีวิตหรือไม่
ส่วนเรื่องการตรวจสอบวัตถุพยานที่สำคัญ
ตู้แช่แข็งและอ่างอาบน้ำรอบที่สอง
รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ที่คาดว่าจะใช้เป็นยานพาหนะในการขนย้ายศพ
ยังคงอยู่ระหว่างการรอผลตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชเช่นเดียวกัน
ซึ่งหากมีความคืบหน้าไทยรัฐทีวีก็จะรายงานให้ทราบต่อไปครับ